พอมันเปลี่ยนเป็นยุคของโซเชียล
ดังนั้นการทำศัลยกรรมต่างๆเนี่ยค่ะจะตั้งแต่บริเวณเหนือคอ

เราตรวจสุขภาพของลูกค้าเนี่ยแหละค่ะตามมาตรฐานเลย

มีสิ่งหนึ่งที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกาย

ลูกสาวของลูกค้าบอกว่า
ขอบคุณที่ทำให้เขาเนี่ยมีช่วงเวลาสุดท้ายกับคุณแม่เขา
แต่ถ้าบางคนเนี่ยไม่ได้เจาะจงว่า

จะไม่รู้เลยว่าจุดบกพร่องในตัวของเขาอะค่ะ
อยากจะแก้ไขให้ดีขึ้นมันเป็นยังไง
ชื่อดาวนะคะรพัรดาเลิศพานุโรธค่ะ

ถ้าในโซเชียลคนมักจะติดแฮชแท็กกันว่า
โรงพยาบาลเนี้ยค่ะ ถ้านับรวมตั้งแต่ตอนที่เป็นคลินิกเนี่ยค่ะ
รวมแล้วก็ประมาณ สิบ ปีนะคะ
ก่อนหน้านี้เราเริ่มจากคลินิกคูหาเดียวค่ะ

แล้วก็ตอนปี หกสิบเอ็ด เนี่ยเรามาจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลที่นี่
และก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ

จากเดิม เจ็ด ห้อง รวมเป็น สิบเจ็ด ห้อง
เรามองถึงการรองรับลูกค้าหลังจากการเปิดประเทศด้วยอะค่ะ
เรามองในเรื่องของอัตราการเติบโตค่ะ

ให้กับทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองในเรื่องของการทำศัลยกรรม
แต่ถ้าบางคนเนี่ยไม่ได้เจาะจงว่า

จะไม่รู้เลยว่าจุดบกพร่องในตัวของเขาอะค่ะ
อยากจะแก้ไขให้ดีขึ้นมันเป็นยังไง

จะมีบูธของแต่ละหัตถการ
มาให้ความรู้ความเข้าใจโดยละเอียด
รวมถึงค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย
ซึ่งต้องบอกว่ามีมากกว่า สิบ คน
แต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนดัง
และเราก็จะเห็นเขาในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลง

ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะได้เห็นตาม ad ไปบ้างแล้ว
แต่อันเนี้ยเราจะได้เจอกับตัวจริงของเขา

ความรู้สึกเนี่ยหลังจากที่ได้แก้ไขจุดต่างๆที่เขาต้องการแล้วเนี่ย

ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนค่ะ

ช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นช่วงโควิด
พอเปิดมาสิ่งแรกที่คนเจอเน

ดังนั้นการทำศัลยกรรมต่างๆเนี่ยค่ะ

คนจะคุ้นชินกับการว่าไปทำศัลยกรรม
ต้องไปที่เกาหลีถูกไหมคะ

แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการศัลยกรรมเลย

เขามองว่าหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเป็น hub ของการท่องเที่ยว
ดังนั้นเนี่ยพอมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ย
การเลือกนะคะของการทำศัลยกรรม

การดูแลหรือการเตรียมการ

ต้องมีการตรวจสุขภาพขั้นพื้นฐาน
ตามแต่ละหัตถการที่คุณทำด้วย

หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นเนี่ย
ส่วนหนึ่งเพราะขาดในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย
ดาวขออนุญาตยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นค่ะ
เราตรวจสุขภาพของลูกค้าเนี่ยแหละค่ะตามมาตรฐานเลย
แล้วเราพบว่าคุณลูกค้าเนี่ยค่ะมีสิ่งหนึ่งที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกาย
ขอให้คุณลูกค้าไปตรวจโดยละเอียด
แล้วคุณลูกค้านี้ก็หายไปเลยค่ะหกเดือน
เราไม่ได้มีการติดตามหรือ force ว่าต้องกลับมาทำนะคะ

ผ่านไป หก เดือนค่ะ ลูกสาวของลูกค้าติดต่อกลับมาที่เซลล์ของเรา

บอกว่าขอบคุณที่ทำให้เขาเนี่ยมีช่วงเวลาสุดท้ายกับคุณแม่เขา
แล้วก็ขอบคุณเราที่ไม่ force ว่ายังไงจะให้คุณแม่เขาทำให้ได้
นี่คือส่วนหนึ่งของมาตรฐานความปลอดภัยที่เราเน้นย้ำเสมอ

การพบแพทย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แล้วเราจะมีวิธีในเรื่องของการดูแลเลยว่า
ถ้าเกิดว่าจะต้องผ่าตัดวันนี้วันนี้เวลานี้

มีผลต่อความปลอดภัยของร่างกายทั้งหมดค่ะ
น้องๆเนี่ยที่เขาอาจจะมีปัญหาในจุดต่างๆ
หรือว่ามีข้อบกพร่องที่เขามองเห็นตัวเองอยู่
ให้เขาเนี่ยค่ะได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติ
แล้วก็แก้ปัญหาในส่วนที่เป็นจุดด้อยของเขาต่างๆเนี่ย

เกณฑ์เนี่ยค่ะต้องบอกว่าเราเริ่มจากในเรื่องของการสัมภาษณ์ก่อน
เราจะหยิบยกตรงนั้นนะคะมาเป็นหนึ่งในเกณฑ์ตัดสิน
และเราอะค่ะจะมีคุณหมอในการเข้าร่วมในการวิเคราะห์
ตั้งแต่โครงสร้างใบหน้าต่างๆด้วย
เพื่อให้เห็นว่าถ้าเกิดมีการปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย
ในส่วนที่เป็นจุดบกพร่องหรือจุดด้อยของเขาเนี่ยค่ะ
เราเนี่ยสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง